ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมช่วยพี่มาช่าด้วย

บุกมาที่หน้าบ้านคือไม่ได้มาแค่ครั้งเดียว
ก่อนหน้านี้มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง

เขาบุกมาหาพี่ช่าถึงหน้าบ้าน
จากการฟังข้อความเสียงในคลิปเนี่ย

แล้วก็ชอบมายืนด่าพี่ช่าหน้าบ้าน
จนครั้งนี้ทนไม่ไหวแล้วจริงค่ะ

และเท่าที่ฟังดูผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะคุณ

ร้อนจนพี่ช่าต้องเรียกตำรวจมาเลยนะคะ
แล้วมันรวมถึงไอจีพี่คืออะไร ไม่ใช่หนูเห็นไอจีพี่นะถ้าจะมีก็น่าจะมีใครเอามาเล่นหรือเปล่า มันลวนมันลวนหมดแล้วพี่ได้ดูหรือเปล่า

แต่ประเด็นก็คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขามีพฤติกรรมมาบ้านพี่ช่าหลายครั้งแล้ว

แต่ครั้งนี้เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วคือก่อนหน้านี้มันหลายครั้งเหลือเกิน
ก็เลยออกไปอัดคลิปด้วยตัวเองแล้วก็ถ่วงเวลารอเจ้าหน้าที่ตำรวจมานะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยหน้าตาดีในคอมเมนต์เนี่ย
คอมเมนต์กันบอกว่าหน้าตาดีคุ้นว่าจะเป็นคนในวงการบันเทิงหรือเปล่า
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะคะไม่รู้ว่าจุดประสงค์มาเพราะอะไร
ที่สำคัญคอมเมนต์หลายคอมเมนต์บอกพี่ช่าอย่าเข้าใกล้เดี๋ยวเป็นอันตราย
แล้วจริงคือในคลิปเนี่ยมีบอกอันหนึ่งที่บอกว่า
ให้พี่ช่าจ่ายค่ารถมอเตอร์ไซค์ที่เขามาให้ด้วย
ก็เลยงงเดี๋ยวรอสอบถามพี่ช่ากันอีกทีแล้วกันเนาะคุณผู้ชม